พาไปที่ศรีสะเกดนะคะมีสามีไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็ฝากบอกทีมข่าวว่าช่วยหน่อยเถอะตามหาภรรยาเขาให้หน่อยนะคะ
หายตัวไปจากบ้าน สิบแปด วันแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าถูกล่อลวงไปในทางที่ไม่ดีอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าตัวภรรยาของเขาเป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

เขาก็พยายามจะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปไล่เรียงดูไปปฏิปต่อเรื่องราวว่าภรรยาของเขาหายไปไหน
นี่นะคะเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อตามหาผู้หญิงท่านนี้นะคะ
นี่คือภาพจากร้านค้าในหมู่บ้านโนนหนองสิมที่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสองมิถุนายนแท็กซี่คันนี้เหลืองสีเหลืองน้ำเงินเนี่ยค่ะ
เข้ามาในหมู่บ้านไปรับครูอ้อยนางวิไลลักษณ์ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
นาฬิกาห้าสิบห้านาทีแท็กซี่คันนี้ก็ขับออกไปผ่านถนนระหว่างหมู่บ้าน
ที่สามีนำไปให้ตำรวจเพื่อให้ตำรวจช่วยตามหาภรรยา
ตัวสามีชื่อว่านายรินรงคำศรีเมืองอายุสี่สิบแปดค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพน้ำเกลี้ยงเมื่อสิบสี่มิถุนายน
บอกว่าภรรยาหายไปตั้งแต่สองมิถุนายนแล้วติดต่อไม่ได้เลย
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อกี้เนี่ยคือเบาะแสสุดท้ายเลยนะคะ
เพื่อนร่วมงานของครูอ้อยก็ให้ข้อมูลบอกว่าครูอ้อยเนี่ย
บอกว่าจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ให้แท็กซี่มารับ
ข้อมูลมันก็เลยตรงกันเห็นภาพแท็กซี่แบบนี้
เมื่อวานนี้ตัวสามีก็พยายามจะตามความคืบหน้าร้องสื่อให้ช่วยอีกทางหนึ่งด้วย
เราก็เลยส่งคุณแซคนัทวินทีมข่าวของเราไปคุยกับสามีของครูอ้อยนะคะ
สามีเล่าให้ฟังว่าแต่งงานกับครูอ้อยมา ยี่สิบแปด ปี
มีลูกด้วยกันสามคนสิบพฤษภาคม
ที่ผ่านมาครูอ้อยเป็นคนขยันทำงาน
เป็นครูผู้ช่วยเป็นแม่ค้าออนไลน์
เฟซบุ๊กเนี่ยมีคนทักมาหาครูอ้อยบ่อย
ผู้ชายแปลกหน้าอะไรก็ทักมาบ่อยด้วยความเป็นแม่ค้าออนไลน์ไง
เวลามีโทรศัพท์มาครูอ้อยชอบลุกออกไปคุยโทรศัพท์

หนึ่งมิถุนายนมีผู้ชายคนหนึ่งโทรไปหาครูอ้อย
แล้วบอกว่าขอคุยกับสามีหน่อย
ตัวสามีบอกไม่รู้จักนะผู้ชายคนนี้
พอคุยก็บอกว่าจะลงทุนเครื่องมือทางการเกษตรให้
ครูอ้อยบอกหรือยังตัวสามีก็งง
ก็เลยบอกผู้ชายคนนี้ว่าเปล่าภรรยาผมยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ครูอ้อยก็แย่งมือถือไปคุยแล้วเหมือนกับไม่พอใจ
หลังจากนั้นพอวันที่สองมิถุนายนคือวันถัดไปเลยนะคะ
ครูอ้อยก็หายไปเลยหายไปไหนก็ไม่รู้
ตัวสามีบอกว่าถ้าครูอ้อยฟังอยู่กลับมาเถอะ
มีเรื่องอะไรเนี่ยมาคุยกันรับได้ทุกอย่าง
ก็บอกแค่ว่าจะมี
เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอืม

แต่ถ้าเขาไม่กลับมาเราก็
ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเขาดูอยู่อะพ่ออยากจะพูดอะไร ถ้าเขา

แต่ถ้าเขาลำบากให้

มีอยู่บ้านเรือนมีอยู่ สร้างบ้าน
มาด้วยกันหมดไปเท่าไหร่

ถ้าผู้ชายคนนั้นดูอยู่ก็ ก็ขอให้เขาปล่อยแฟนกลับ
หรือถ้าเขาจะอยู่ด้วยกัน

แล้วแต่เขา สามีครูอ้อยให้ข้อ

ครูอ้อยไปดูดวงมาหมอดูทักว่าจะ

เพื่อเป็นบทพิสูจน์ชีวิตตัวสา

มาพิสูจน์ก็มาพิสูจน์ก็จะสู้กับทุกปัญหา
หา พอภรรยาหายไปตัวสา

ไปดูดวงกับพระที่วัดพระท่านบอกว่า
ถ้าหนึ่งสัปดาห์ไม่กลับมา ดู
เนื้อคู่ขาดกันไปเลยค่ะ

ที่นึง บอกว่าเดี๋ยวเดือน
สองเดือนกลับมาแน่ ยัง
ไงก็กลับมาแน่ สองที่ก็เลย

น้องสาวครูอ้อยบอกว่าพี่สาวเป็น
คนเชื่อคนง่ายค่ะหนึ่งมิถุนายน
มีผู้ชายทักมาหาพี่สาวบอกว่าอยู่โรงแรม
ในเมืองศรีสเกตแล้วก็ไปส่งทุ
รียนส่งลิ้นจี่มาให้จ้าง

ให้อะหกร้อยบาทประมาณสัก

กับลิ้นจี่นะคะครับวัน

รถแท็กซี่มารับค่ะที่ทำงาน
มีเรื่องอะไรมาคุยกันรับได้ทุกอย่าง

น้องสาวบอกนะน้องสาวครูอ้อยบอกวัน

ปลี่ยนเบอร์แล้วอย่าบอกใครนะ เดี๋ยวจะไประยอง
คือน้องสาวของครูอ้อยบอกว่า

ดีโอคอลไปหาก็เห็นพี่สาว

คนนึงแต่พี่สาวไม่บอกว่า
อยู่ทะเลที่ไหนวันสุดท้าย

มิถุนายนพี่สาวทักไปขอยืม
นี่นะคะแล้วก็บอกว่าจะ
ไปซื้อโทรศัพท์น้องสาวก็ให้ไป

พี่สาวไปอยู่ทะเล

ถ้าครูอ้อยอยากจะไปมีครอบครัวใหม่
ไม่ห้ามนะแต่มาคุยกันก่อน มาพูดกันตรง

ผมอยากให้กลับเลยแหละ

อันตรายกับ
ลูกแหละ
คิดถึงเนี่ยนอนไม่หลับ
พอไม่อยากพูดแล้วร้อง

มี ที่บ้าน
ถ้าไปดีก็โอ้ยถึงอย่าง
ก็ให้กลับมาก่อน

มีการไลฟ์เนี่ยนะคะมีผู้ชาย

อ่าแบบนี้ค่ะในจำ

ให้ไปรับ ให้ไปรับผู้หญิง
ที่บ้านเขินอำเภอน้ำเกลี้ยง จ้าง
ห้าร้อยแท็กซี่บอกผมก็ไปรับผู้ชายคน

แล้วถึงไหนแล้ว พอรับเสร็จ ก็ไปส่ง
ให้ผู้หญิงคนนี้ลงหน้าโรงแรมและ
มีผู้ชายมารับค่ะจูง

ถนนไป คนขับแท็กซี่บอกผมก็ อืม

หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทีมข่าว อืม
ไปดูเฟซบุ๊คของครูอ้อย

ครูอ้อยออกจากบ้านโพสต์ภาพลง
เฟซบุ๊กสามีครูอ้อยไปคอม

แล้วเธอมาจากพี่ไปจะให้พี่ว่ายังไง
ล่ะ เรื่องทางคดีเนี่ย

เกลี้ยงก็เลยบอกว่าจากการตรวจสอบ
เชื่อว่าครูอ้อยน่าจะไปกับผู้ชาย

เฟซบุ๊กนี่แหละครับก็
ไม่น่าจะเกิดอันตรายอะไร
อืมน่าจะไปเพราะหลง

มากกว่า แต่ตำรวจก็จะช่วยตาม
ตัวครูอ้อยนะคะ เบื้องต้นจะยัง ครับ
ก็ตามให้เจอตัวก่อน ให้ครูอ้อย
ได้คุยกับพ่อคุยกับสามีคุยกับญาติ
พี่น้องทางบ้านก่อนแล้วจะว่ายังไง

แล้วใช่ไหมเผื่อครูอ้อยฟัง

เออยังปลอดภัยดี นะคะ